เรื่องนี้ก็สร้างความชื่นมื้นไปทั่ว
สำหรับคนที่ได้รับรู้เนี่ยนะคะ

ไปปิดหนี้ทกศให้กับพ่อ
โอ้คุณพ่อเนี่ยดีใจน้ำตาไหลเลยค่ะ
แกะดูสิ เข้าใจ
ขนมอย่างนี้แก้เนี่ย

ขนม มาข้างหลัง

ขนม ไว้ปิดหนี้ไง

คุณพ่อเนี่ยทีแรกก็ตกใจนะคะเห็นเงิน
แต่พอคุณวิชัยบอกว่า

คือคุณพ่อเนี่ยเป็นหนี้

เพราะว่าท่านเอาที่นาไปค้ำประกันให้กับญาติ

แล้วก็คุณวิชัยบอกว่า
เขากับภรรยาตั้งใจเก็บเงินมา สามสี่ ปี

ที่นาก็จะได้กลับมาเป็นของตัวเองเหมือนเดิมนะคะ

นี่ค่ะโอ้โหนี่ความสุขอย่างใหญ่หลวงของคุณพ่อเลย
หลังจากนี้ที่นาก็จะกลับไปเป็นชื่อของคุณพ่อโดยสมบูรณ์
คุณวิชัยบอกว่าคุณพ่อก็คงจะใช้ที่นาผืนนี้
ทำการเกษตรอย่างที่พ่อถนัดต่อไป
เรื่องนี้พอเผยแพร่ในโลกออนไลน์เนี่ย
ในโลกออนไลน์ชื่นชมกันมากทีเดียวนะคะ
นี่คือทั้งชื่นชมทั้งอวยพร
ขอให้คุณวิชัยมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน

อันนี้ถือว่าเป็นกุศลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ

กระตันยูต่อบีดามันดานะครับ
ไม่มีวันอับจนผมคนหนึ่งแหละที่เชื่อแบบนั้นนะครับทั้งหมดคือข่าว